สู้
โอมจะเป่าคาถามหารรวย
ดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
เบนส์ ร้อง

ร้องได้
ร้องได้

เราภูมิใจในตัวลูกมากนะลูก

เพราะฉะนั้น

แสนบาทครับ เพลงครับ

ย่าเชิญด้านล่างนะครับ
ที่จะฟังอินโทรมีอะไรจะพูดไหมคะ?
ตั้งแต่เกิดมาผมก็ตั้งแต่เด็กนะครับผม
แต่บ้านเราอยู่ไกลครับอยู่ตาด
ตอนนั้นผมคิดว่าคงไม่มีวันที่เราจะได้เข้ามาเห็นกรุงเทพมาเห็นสตูดิโออะไรอย่างนี้ครับ
แต่วันนี้ผมได้มาออกแล้วแล้วก็ยังทำตามความฝันของตัวเอง
แล้วก็ ยังได้เงิน ที่จะไปช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านอีกมัน
แค่นี้คือความฝันของผมของเด็กบ้านนอกอะครับผม
อันนี้คือที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับ
ก็เป็นสิ่งที่ วัยรุ่น หลายคนใฝ่ฝัน เดินทางเข้ามาหาโชคแสวงโชคกันในเมืองใหญ่
ได้ออกทีวีได้เป็นนักร้องได้เป็นดารานะตอนนี้มีแน่แล้วหนึ่งแสน
การแข่งขันยังไม่จบเพราะฉะนั้นต้องมาฟังเพลงนี้ก่อน
เพลงที่เจ็ดเพลงนี้สองแสนบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

ตัดสินใจครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่า

เบนส์ จะสู้หรือจะหยุดครับ

ครับตัดสินใจแล้วว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุดนะครับ

เพลงนี้ผมร้องได้จนจบเพลงนะแต่จำชื่อเพลงไม่ได้ครับ

อยากถูกโทรหาเพราะว่าคิดถึง
ไม่ใช่ขอคุยน้อยหนึ่งจบเรื่องงานแล้วรีบวางสายครับ อืม ร้องได้ด้วยนะ ร้องได้ด้วยถ้ามันเป็นเพลงแรกแรก

การของเราหนึ่งแสนบาทและตอนนี้เขา
ก็มีอยู่แล้วหนึ่งแสนบาทก็รับไปเลยนะครับเงินที่สะสมมาจากเพลงที่หก หนึ่งแสนบาทครับ
เป็นอีกคนนึงนะครับที่เป็นนักสู้ชีวิต
มาออกรายการร้องได้ให้ล้านของเราแล้วทำได้ตามเป้า ก็ขอให้นำเงินก้อนนั้นเอาไปใช้อย่างที่ได้บอกกับเราไว้ ค่ะ
การที่เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัว

ครอบครัวนั้นมีค่าจนหาอะไรมาเปรียบไม่ได้
ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้พวกเราได้เห็นแบบนั้น
แล้วมีพลังไปปรับปรุงครอบครัวของพี่เป๊กเอง

วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะครอบครัวของน้องเบ้นด้วยค่ะ
วันนี้ผมก็ได้ทำจนถึงเป้าหมายก็คือหนึ่งแสนบาทที่ผมตั้งใจไว้
ให้ผมได้มาแสดงความสามารถในตรงนี้แล้วก็ทำสำเร็จ
ผมสัญญาว่าเงินหนึ่งแสนบาทนี้ผมจะใช้จ่าย

เหมือนน้องเบ้นก็สามารถสมัครโทรเข้ามาร่วมแข่งขันในรายการร้องได้ให้ล้านได้ครับผม
คุณป่าคะถ้าเทียบกันระหว่างผู้ที่เคยมาสู้ในรายการของเรา
อยากที่สุดอย่างครอบครัวของน้องเบนส์นี่ก็คือว่าเหลือเงินเจ็ดบาท
แต่ว่าคนนี้ค่ะความอดหยากที่สุดของเขาก็คือ
ไม่มีอาหารรับประทานต้องไปคุยกับสุนัขว่า
เองข้าขออาหารของเองตรงนี้ มากินได้ไหม

ผู้ขอล้างบาปด้วยหัวใจรักแม่เชิญครับ

เอาดูด เออเก่งจังเลยแม่
เอาหายใจเอาดูดเออเก่งแล้ว

ชื่อมหาโชควงศรีทาชื่อเล่นโต้งอายุห้าสิบแปดปี
จากอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับ
แต่ก่อนนี้ผมทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
เป็นต้นว่าตัดไม้ดาย่าทำสวนแล้วก็ฉีดยาพ่นย่า
มีการขึ้นผึ้งครับผมเป็นผึ้งหลวงผึ้งรังใหญ่ๆครับ
ได้เงินมานี้ก็ไปให้พ่อกับแม่ครับเป็นค่าข้าวค่ากับข้าว
จนมากจนบางครั้งเนี่ยเคยครับ เคยประเภทว่า

ถามว่ามันน่ารังเกียจไหมหมาก็มองหน้าเรา
แต่เราคุยมันดีก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ด่างไอ้แดงขอเข้ามึงนะ

ก็มาส่งล้างน้ำใหม่แล้วก็มาใส่หม้อนึ่งใหม่
เพื่อที่จะได้ประหยัดเงินแล้วก็เอาเงินนี้
ที่เราเขียมไว้เนี่ยให้พ่อกับแม่ครับ
พ่อโต้งเนี่ยเขาเป็นคนดีมากเพราะว่าเขาช่วยเหลือ
พ่อแม่ตั้งแต่ไหนมาเลย แม่เนี่ยเป็นคนที่รักโต้งมากที่สุด
เขาทำงานได้มาอย่างร้อยสองร้อยเนี่ยเขาก็จะมาแบ่งให้แม่เขาไว้ซื้อกิน
ก็รู้สึกว่าดีใจว่าลูกยังไม่ทิ้งแม่เนาะ
ช่วยเหลือแม่ช่วยเหลือพ่ออยู่
เพราะพ่อก็แก่แล้วแม่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ก็เลย
ดีใจว่าลูกเขายังเอาใจช่วยอยู่
ครับก็เมื่อปลายปีที่แล้วครับประมาณเดือนพฤศจิกา
มีคนก็มาชักชวนให้ให้ไปรับงานที่กรุงเทพ
แม่ก็คอยเตือนว่าไม่ต้องเดินทางไกลนะ
เพราะไปดูดวงไว้ให้ว่าปีนี้เป็นเป็นปีชงอันตราย
แต่ทำยังไงได้อยากได้เงินให้ไปพันสองค่าน้ำมันด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปครับขาไปไม่มีอะไรครับราบรื่นดีครับ
แต่ขากลับเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์คู่กรณีสามคนขับย้อนศรมาชนผม
ผลที่สุดดั้งหัก จมูกหักใส่เหล็กทั้งหน้าหมดเลยล่ะ
แล้วขาก็ใส่เหล็กหมด แล้วนอนอยู่ในโรงพยาบาล
นึกว่าคอหักพอดีแม่รู้เรื่องเข้ามาปั๊บช็อก
ตั้งแต่นั้นมาแกก็ ประสาทแกก็เลยไม่เหมือนปกตินะ
แม่เขาก็เลยคุ้มข้างกันเลย
ใครเข้ามาใกล้เขา มันจะกัดมั่ง จะตีลูกมั่ง
แล้วมีมีดก็จะคอยเอามาฟันพ่อเนาะ
พอนอนอยู่พ่อก็เก็บมีดออกไว้ให้หมดเลย
ปัจจุบันนี้เสียใจมากที่แม่มาเป็นสภาพอย่างนี้
ก็อยากจะขอโทษแม่จ๋าชีวิตลูกเนี่ยผิดไปแล้ว
เพราะลูกคนเดียวที่ทำให้แม่เป็นอย่างนี้มีสภาพอย่างนี้
ถ้าลูกเป็นแทนได้ ขอลูกเป็นแทนตัวเองดีกว่า
ขอลูกชดเชยนวดให้แม่ประคองแม่
อ่านหนังสือพระแล้วก็ท่องหนังสือพระให้แม่ฟัง
แล้วก็สวดมนต์ให้แม่เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้แม่ไปอีกแรงหนึ่ง
พุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ตอนนี้ร่างกายผมไม่สมบูรณ์ครับก็เลยรับจ้างทุกสิ่งทุกอย่างครับ
เป็นงานเบาที่ร่างกายสภาพผมร่างกายผมรับได้
ก็คือการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตัดไม้ดายหญ้า
สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือแม่ครับเพราะป่วยมาระยะสุดท้ายแล้วครับ
ถ้าได้เงินไปแล้วเนี่ยอยากจะนำเงินก้อนนี้ มาผ่าตัดคุณแม่
เพราะว่าเป็นโรคหัวใจโต หัวใจตีบ
ถ้าผ่าตัดหนักได้ก็ยินดีจะเสี่ยงครั้งสุดท้ายครับ
เพื่อชีวิตแม่อยู่รอดก็ยินดีจะทำครับ
มาพบกับเขาเลยนะครับคุณโต้งผู้ขอล้างบาปด้วยหัวใจรักแม่ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงกลางนี้เลยครับ

สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แล้ววันนี้มีใครมากับคุณโต้งด้วยไหมครับ
วันนี้เดิมทีนั้นในการเตรียมตัวสามคนครับ
เป็นน้องสาว ครับคุณพ่อ ครับวันนี้นั่งอยู่ที่นี่แล้วครับ น้องสาว คุณพ่อครับ
แล้วก็ผมครับน้องสาวได้รับข่าว
ด่วนกระทันหันแม่อาการสุดหนักลงเลยครับกลับเมื่อคืนนี้ครับผมครับ
ตอนนี้ก็เลยเหลือคุณพ่อนะครับท่านเดียวนั่งอยู่ทางด้านล่างนะครับ

ดูภาพชีวิตของคุณโต้งแล้วเป็นคนที่ไหนฮะ

ดั้งเดิมพ่อเป็นคนที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ

เดิมทีนั้นครอบครัวก็ สมบูรณ์แบบครับ
แต่ก็มีเหตุประเด็นที่ต้องให้ต่างคนต่างแยกทางกันนะครับผมครับ
ก็เลยที่บ้านตอนนี้ก็คือมีคุณโต้งมีคุณพ่อคุณโต้ง

ขอผมขออนุญาตพิธีกรใส่แว่นครับผม

อย่างนี้เดี๋ยวใส่ไว้ตลอดเลยครับ

ก่อนหน้านี้ที่ได้ทราบเรื่องมาว่า
โต้งเนี่ยเคยลำบากถึงขั้นไปกินข้าวของสุนัขเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปขนาดนั้นเลยคะพี่โต้ง